เรามาดูข่าวสารอื่นกันบ้างนะครับ

เราจะเห็นภาพระทึกจากกล้องหน้ารถคันนี้
รถคันนี้ขับแล้วก็ไปชน
ชนคุณลุงวัยห้าสิบปีที่กำลังข้ามถนน

ก็ขับมาข้างกันแหละเหยียบทับ

เขาก็ขับค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะฮะ
ไม่ว่าจะแซงซ้ายไปแล้วก็เดี๋ยวก็ตีขวานะครับ

จะเห็นรถคันนี้ขับไปเรื่อย
และสักพักหนึ่งนะฮะสักพักหนึ่งนะครับ
จะเห็นว่ารถคันนี้ชนอะไรบางอย่างอย่างเร็วเลยนะคุณนะ
เดี๋ยวให้ดูจังหวะไหนนะฮะจังหวะนี้แหละครับ

เพราะมาถึงเบรกไม่ทันแล้วล่ะนะครับ
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยก็เลยชนเขาอย่างจัง
เป็นชายวัยห้าสิบปีที่กำลังเดินข้ามถนนนะครับ
ร่างกระเด็นกระแทกหน้ารถกระจกแตก
ร่างของเขาก็ร่วงลงไปบนพื้นถนน
รถที่ขับตามมาเหยียบซ้ำจนคุณลุงเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสุขสวัสดิ์ขาออกนะครับ
จากอำเภอพระประแดงมุ่งหน้าอำเภอพระสมุทรเจดี

ที่เกิดเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบ

คันที่ติดกล้องหน้ารถนี่แหละฮะกระจกหน้าแตกร้าว
แล้วก็มีร่องรอยเฉียวชนป้ายทะเบียนด้านหน้าหลุดออก
รถคันนี้คือรถคันที่เหยียบร่างของลุงคือทับซ้ำเนี่ยแหละครับ
ก็ขับมาตามถนนและจู่ผู้ตายเดินข้ามถนนจุดนั้นเองนะครับ
เขาบอกคืออยู่ข้ามมากระทันหันเลยล่ะเขาก็เลยชนเข้าอย่างแรง
ร่างก็กระแทกหน้ารถของเขาแล้วก็ร่างก็ตกลงไปที่พื้นถนน
ตกถนนก็เบรกไม่ทันเหมือนกันก็เลยเหยียบซ้ำลากร่างของผู้ตาย
ไปไกลประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ตำรวจสภ.พระประแดงได้เรียก
ขับขี่รถเก่งทั้งสองคันไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ภาพที่สำคัญคือภาพจากกล้องหน้ารถที่ชนคุณลุงด้วยนะครับ

เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
พบกับนายนิเวศแทนเครืออายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุก
มารับสินค้าใกล้จุดเกิดเหตุก็คือพยานผู้เห็นเหตุการณ์แล้วครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นผู้เสียชีวิตคือเดินไปเดินมาแถวนี้บ่อยครั้ง
แล้วก็จะข้ามถนนเป็นประจำบางครั้งก็จะมีคนคอยช่วยพาข้าม
จากผู้เสียชีวิตสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์
ป่วยเป็นอมพลึกครึ่งซีกนะครับซึ่งทางด้านของพยานคนนี้
เพิ่งมาทราบข่าวว่าคุณลุงถูกรถชนจนเสียชีวิต

สภาพร่างกายเขาเป็นไงครับ มันไม่เป็นอัมพฤกษ์อะ อัมพฤกษ์ครึ่งซีก ครึ่งซีก อ๋อแล้ว ตอนแรกไม่รู้เป็นอัมพฤกษ์หรอกรอพอบอก
คือเขาอยู่แถวนี้ประจำเหรอครับ อยู่มานานเนี่ยครับ ใช่ครับ แต่ว่าไม่รู้นานหรือเปล่าผมก็เพิ่งบอกว่าเชียงรายอะ แล้วแกข้าม
ถนนอย่างนี้ประจำไหม ไอตอนข้ามไม่รู้แต่รู้ว่าข้ามไปน่าจะข้ามไปแล้วรถหลังอะ คือคือแกข้ามของแกทุกวันอย่างเงี้ยครับ ใช่ แล้วช่วงมืดด้วยอะ
ส่วนทางด้านแม่ค้าลอตเตอรี่ที่เคยมาขายลอตเตอรี่อยู่แถวนี้นะครับ
บอกว่าเมื่อคืนไม่ได้มาตั้งแผงขายแล้วนะฮะ

แต่ว่าบอกให้ฟังเลยว่าถนนเส้นนี้นะคุณ
ปกติรถที่ใช้เส้นนี้คือมักจะขับด้วยความเร็ว
เนื่องจากเป็นเส้นทางตรงนะครับ
และอีกอย่างคือสะพานลอยคนข้ามเนี่ย
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณถึงแปดร้อยเมตร

ก็เลยไม่ค่อยจะไปขึ้นสะพานรอย
สะพานลอยนะฮะมักจะใช้จุดดังกล่าวในการข้ามถนน

ทำให้บางจังหวะรถชะลอตัวนะครับ
ก็เลยอาศัยช่วงของรถชะลอตัวในการข้ามตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นความประมาทของคนข้ามเหมือนกัน

มาตรวจสอบในเรื่องของสะพานลงสะพานลอย

หรือไม่ก็ต้องมาเนี่ยครับ

ให้คนที่ขับมาเส้นนี้ขับรถเร็วเกินไปนะครับ